ส่วนเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจคนที่รักสุนัขนะครับ
ที่มีหนุ่มใหญ่ชาวอุบลราชธานีใช้มีดปาดคอและชำแหละสุนัข

ตอนนี้ตำรวจจับตัวได้แล้วนะครับ
หลังก่อเหตุอ้างว่าทำไปเพราะสุนัขดื้อ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพิบูรมังสาหาร
จังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยความคืบหน้า
กรณีมีชายก่อเหตุเชื่อดคอควักไส้สุนัข
บริเวณถนนสร้างคำตำบลพิบูล
ว่าล่าสุดสามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้แล้วนะครับ
คือนายวิเชียนโนนแก้วอายุ ห้าสิบห้า ปี
ขณะที่หลบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านพักที่ถนนสถิตนิมานการเมื่อกลางดึกวานนี้
จากการสอบถามเบื้องต้นนายวิเชียนได้ให้การสับสน
แต่จับใจความได้ว่าได้ขอสุนัขมาเลี้ยง
แต่ด้วยความดื้อประกอบกับเมาสุรา
จึงใช้มีดทำครัวเชื่อดคอและชำแหละสุนัข
โดยเหตุเกิดขณะที่จูงสุนัขตัวดังกล่าว
ที่ขอมาจากนางกรยาบุญจูง

ด้วยความกลัวว่าจะถูกรุมทำร้าย

ก่อนจะย้อนกลับเข้าบ้านจนถูกจับกลุ่มได้
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาทารุณกรรมสัตว์
โดยไม่มีเหตุอันควรก่อนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ